ไปที่นครศรีธรรมราชทองทั้งนั้นพวกคุณไม่เห็น
พวกคุณไม่เห็นเนี่ยฉันกำลังจะรวย นะครับ เออ
คือแต่ว่าเขามองว่าสุดเพี้ยนหรือเปล่าหินซุกบ้าน
ก็มีแต่หินไงเออนะครับในลิ้นชงลิ้นชักแช่น้ำ

นี่เก็บใส่เก๊ะด้วย มีเตาด้วยมีเตาหลอมทองด้วย
ครับนี่ครับคุณผู้ชมฮะไปเก็บมาแช่น้ำไว้
ถ้าอยู่ในลิ้นชักแช่น้ำได้แช่น้ำ
ถ้าอยู่ตามบ้านซุกไว้ซุกไว้เก็บไว้นี่ทองทั้งนั้น
อยากจะเห็นที่หลอมแล้วจังเลยมันจะละลาย
เขากำลังหลอมไปนี่กำลังหลอมคุณผู้ชมครับพลเมืองดีแจ้ง

ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเจ็ดได้มั้งคล้ายเป็นผู้ป่วยจิตเวทนะครับ
ไปเก็บก้อนหินจากที่ต่างเข้าบ้านเก็บเข้าบ้านเก็บเข้าบ้านเห็นไหม
นะครับหินแบบไหนมาตั้งเก็บไว้ในบ้านหมดเลย
เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งตะบนปริกอำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
ตอนกู้ภัยไปถึงเนี่ยเห็นผู้ชายคนนี้นะครับ
ก้อนหินก้อนดินใส่กระสอบปุ๋ยเอาเดินเข้าบ้านเอาเดินเข้าบ้าน
คนก็สงสัยก็ตามไปดูโอ้โหเข้าไปตะลึงครับ
กู้ภัยตะลึงทุกซอกทุกมุมเห็นไหมครับ
นี่ในหม้อใช่ไหมครับยังมีเลยครับโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับ
ในห้องน้ำห้องนอนห้องครัวครับ
คือเหลือที่ไว้เดินเฉพาะแบบเป็นทางนิดเดียวอะ
แม้กระทั่งในลิ้นชักอันไหนขังน้ำได้พอใส่น้ำแช่ด้วย
แต่ที่สะดุดตาคือหินก้อนใหญ่วางอยู่บนตะแกรงในเตาอ้างโล่คุณผู้ชม
มีการจุดไฟลักษณะเหมือนหลอม ถ้าถามเขาก็คือต้องหลอมแหละนะ ควัน
ผู้ชายอายุสามสิบเจ็ดเล่าบอกว่าโอ้ผมอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
ส่วนก้อนหินทั้งหมดเอามาจากข้างบ้านนี่แหละ
พอเห็นว่าก้อนหินที่เก็บมามันมีสายแร่ทองคำอยู่นั่น
หากทิ้งไว้ก็ไม่เกิดประโยชน์จะเตรียมเอามาหลอมนะครับ
เป็นทองคำไปขายตามร้านทองนี่ไงโอ้โหเดี๋ยวจะรวยมหาศาล
ซึ่งแกไปทำอะไรโดยอินนี่ นู่นผม
ร้อนเป็นเม็ดเม็ดท่องครับ

ซึ่ง ตัวนั้นมัน เป็นต้องรอยเปอร์เซ็นต์นะยังไม่ได้ก็

จากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ก็คุมตัวผู้ชายคนนี้นะครับ
ขึ้นรถกู้ภัยพาส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวคงต้องให้แพทย์วินิจฉัยก่อนว่าเขามีอาการทางจิตเวทไหม
ถ้ามีเดี๋ยวต้องส่งตัวบำบัดรักษาตามขั้นตอนต่อไปครับ